สรุปแล้วจดหมายเชิญที่ส่งมาให้คุณยิ่งรักเนี่ย

มีการส่งอีเมลไปสอบถามสมาชิกของรัฐสภายุโรปเลยว่า

แต่ปรากฏว่านะคะทางกระทรวงการต่างประเทศไปเช็คแล้ว

ไม่ใช่ในนามของรัฐสภายุโรปนั่นเองค่ะ

นายเสกวรรณเมธีอธิบดีกรมสารณิเทศ
โฆษกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
บอกว่ากรณีที่มีสมาชิกรัฐสภายุโรป
ส่งจดหมายเชิญนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์

แลกเปลี่ยนสถานการณ์การเมืองไทย
บอกว่าทางสถานเอกราชทูตไทย

แล้วก็ผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยเนี่ย

จดหมายเชิญนี้เป็นจดหมายเชิญ
จากสมาชิกรัฐสภายุโรปจำนวนสองคนจริง
แต่เป็นการเชิญในนามส่วนตัวค่ะ
ไม่ใช่การเชิญในนามของรัฐสภายุโรป

คณะกรรมธิการในรัฐสภาแต่อย่างใด
ซึ่งการเชิญแบบนี้ถือเป็นสิทธิ์ที่ทำได้นะ
คือสมาชิกทุกคนสามารถที่จะส่งจดหมายเชิญส่วนตัว
ให้ใครมาแลกเปลี่ยนเหมือนกับว่าหาสมาชิกว่าเวทีนี้
อยากให้ใครมาพูดบ้างทำได้ค่ะ

ก็มีการให้เอกอัครราชทูตไทยณกรุงบราเซล
ให้ข้อมูลแล้วก็ชี้แจงถึงนโยบายของรัฐบาล

เมื่อวานรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็พูดเหมือนกัน
บอกว่าเป็นการเชิญของสมาชิกธรรมดา

ไม่ถือว่าเป็นในนามขององค์กรแต่อย่างใด
อันนี้นายดอนประมัติวินัยนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศพูดนะครับ
ใช่ค่ะส่วนนายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุล
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ

จดหมายเป็นของจริงไม่มีใครทำขึ้นเอง
สงสัยกันได้แล้วไม่ต้องจับผิดแล้ว

แต่มีการแอบเหน็บเล็กตอนท้าย

แล้วทำไมคอสชไม่เอาเวลาที่เหลืออยู่
ไปตั้งทีมล็อบบี้เพื่อให้พลเอกประยุจันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีได้ไปพูดในเวทีรัฐสภายุโรปบ้างล่ะ โอ้โห
ถามแรงเฉียวไม่รู้ว่าจะมีคำตอบแรงตอบกลับมาหรือเปล่านะคะ
ส่วนทางด้านของพักประชาธิปัตย์ก็มีความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
นายอภิษฎเวชาชีวะบอกว่า
ตรวจสอบนะถึงจะรู้ว่าเป็นของจริงแล้วมาในนามของสมาชิกเป็นการเชิญส่วนตัว
แต่ก็ควรที่จะต้องตรวจสอบด้วยว่าที่มาที่ไปในการเชิญส่วนตัวครั้งนี้

เพราะอย่างที่บอกว่าเคยมีกระแสข่าวลือออกมาเหมือนกัน
สองคนนี้เขามีข่าวเรื่องของการล็อบบี้เยอะอยู่พอสมควร
เพราะฉะนั้นอาจจะมีขบวนการที่ทำให้เกิดขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตจากคุณอภิษฎ
แต่นายมตรีพูดครั้งเดียวก็คือเมื่อสองวันก่อนนะ
พูดถึงกรณีจดหมายเชิญนี้นะครับว่าผู้สิทธิ์ข่าวก็ถามไง
ว่าจะเป็นแนวทางในการหลบหนีออกนอกประเทศหรือเปล่า
นายมตรีบอกว่ามีคำตอบในใจแค่นั้นนายมตรีบอกแค่นั้น
แล้วก็จะขอสชจะอนุญาตหรือเปล่านายมตรีก็บอกว่า
มีคำตอบในใจบอกแค่นั้นนะครับ